เล่าไปเมื่อวานแล้วก็วันนี้มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่อุดรธานีที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไป
ว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งยืนอยู่ริมถนนกำลังจะข้ามถนนนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะเป็นสาวประเภทสองถีบเลย
หน้าขมัมลงไปเลยดีเธอไม่ร่วงล้มไปกับพื้นแล้วก็รถกำลังผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าคนที่ก่อเหตุเป็นสาวประเภทสองคาดว่าน่าจะเป็นคนสติไม่สมประกอบ
แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงคุณผู้ชมค่ะเป็นคนสติไม่สมประกอบก็เลยต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับตัวไปแล้วไปรักษาอาการทางจิตค่ะ
เมื่อวานนี้เราฝากเอาไว้จำได้ใช่ไหมคะว่าฝากหน่วยงานหน่อยเถอะว่าจะปล่อยให้คนสติไม่สมประกอบแล้วก็เดินเร่ร่อนแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนี้อยู่บ่อยๆไม่ได้
เพราะว่าคนแถวนั้นบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรก ก็เคยก่อเหตุอะไรเอาไว้แบบหลายทีแล้วอะครับ
นี่นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ที่ให้ดูไปก็มีการเตือนภัยกัน

จับได้ที่ข้างร้านขายไก่สดตลาดไทยอีสานฝั่งถนนประจักษ์ศิลปาคม
จับได้ช่วงจังหวะที่สาวประเภทสองคนนี้เนี่ยนั่งพูดคนเดียวนะคะ
เธอก็นั่งพูดอยู่คนเดียวเหมือนกับที่ชาวบ้านบอกจริงเธอชอบเดินพูดคนเดียวนั่งพูดคนเดียว
ก็ต้องนำตัวไปสอบสวนนำตัวไปพูดคุยนะคะที่โรงพักนะคะ
ตรวจค้นที่ตัวเนี่ยไม่มีเอกสารอะไรที่จะระบุชื่อที่อยู่ได้เลย
รู้แค่ว่าบ้านอยู่แถวอ่างเก็บน้ำห้วยหลวง ถามว่าจะไปไหนเธอบอกว่าจะไปจังหวัดหนองบัวลำพู
และตำรวจบอกว่าสาวประเภทสองรายนี้พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ
รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างวกไปวนมาแต่ว่าเช้าวันนี้ตำรวจบอกว่า
ก็ต้องปล่อยตัว ต้องปล่อยตัวไม่ได้ดำเนินคดีอะไร ปล่อยตัวนะฮะ
แต่ว่าปล่อยตัวก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาไปเดินอยู่ริมถนนแล้วก็ไปก่อเรื่องอีกนะคะ
ตำรวจบอกว่าที่บอกว่าปล่อยตัวเนี่ยเดี๋ยวจะส่งไปตามสถานที่ที่เจ้าตัวบอกครับ
เจ้าตัวบอกว่าอยากจะไปหนองบัวลำพูใช่ไหมล่ะแต่ปรากฏว่าพอปล่อยตัวแล้วเนี่ย
มีคนเห็นเดินอยู่ริมถนนอุดรหนองบัวลำพูกิโลเมตรที่สิบหก
แยกทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยหลวง ตำรวจก็เลยประสานเพิ่ม
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับตัวไปบำบัดดีกว่าแบบนี้
คือเธอบอกตำรวจว่าจะไปหนองบัวลำพูตำรวจก็เลยจะไปปล่อยแถวนั้น
เธอก็เดินอยู่ริมทางแล้วก็ยังดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจ
อะคือก็ไปอยู่เหมือนเดิมอีก ใช่ตำรวจเลยเอางี้บำบัดเถอะ
ไปรักษาอาการป่วยทางจิตดีกว่านะคะ ถูกต้องแล้ว
เราได้คุยกับนายยิ่งยศอายุสี่สิบเป็นเจ้าของร้านขาย
และซ่อมนาฬิกาที่สี่แยกเซ็นทรัลอุดรธานีก็บอกว่า
พอจับตัวสาวประเภทสองคนนี้ได้เนี่ยแล้วตำรวจพาไป บำบัดรักษาเนี่ย
ทุกคนในพื้นที่อุ่นใจนะเพราะเธอสติไม่ดีจริง
แล้ววันนี้แค่ถีบคนใช่ไหมวันต่อไปไม่รู้จะคลุ้มคลั่งก่อเหตุ
มันร้ายแรงกว่านี้หรือเปล่าก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการให้ค่ะ
เท้าถีบว่าน่าจะเป็นการใช้อาวงอาวุธอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า อาการเขาจะ คลั่งขึ้นกว่าเก่าวันไหนนะครับ ครับผม ครับ เห็นว่าไม่มีผู้เสียหายตำรวจเลยปล่อยตัวไปนี่ ทางเรารู้สึกยังไงครับ ก็ปล่อยให้ห่างจากตัวเมืองไว้ก็ดีนะครับเขาไปอยู่อีกที่หนึ่งดีกว่านะครับ ถ้าอยู่กับคนหมู่มากบางทีก็อาจจะเกิดความ ความเครียดความคลุ้มคลั่งก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าคือจัง
ไม่มีผู้เสียหายแจ้งความด้วยตำรวจก็เลยต้องปล่อยไปก่อน ใช่ค่ะ